สดใหม่ ค่ะพบกับเรานะคะไลน์กันมาได้เลยทันทีนะคะรับบัตรนาว ให้เยอะครับ
เลยทีเดียวอ้าวมาเรื่องแรกเลยดีกว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับผมนะฮะมาเรื่องแรกเลย
รัฐบาลจัดพิมพ์โปสการ์ดของพ่อแจกประชาชน ห้าหมื่น ชุดค่ะ
รัฐบาลก็มีมตินะฮะที่จะพิมพ์โปสการ์ดของพ่อพร้อมพระบรมราโชวาทในหลวงรัชกาลที่ เก้า แจกให้กับประชาชน ห้าหมื่น ชุด
ก็เป็นการน้อมเกล้ารำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและก็เป็นการเผยแพร่พระเกียรติคุณของพระองค์
เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เมื่อ วาน นี้นะคะที่ทำเนียบรัฐบาลพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดเมื่อ วานค่ะ
ก็เป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงภายหลังการประชุมคอรมอว่า
คณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบการจัดทำโครงการน้อมเกล้า
ลำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยการน้อมกล้าวนำพระบรมชายาลักษณ์ของพระองค์
พร้อมด้วยอันเชิญพระบรมราโชวาทแล้วก็พระราชดำรัฐ
โดยได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตจากสำนัก ราชเลขาธิการ อืม
พระบรมมหาราชวังมาจัดพิมพ์เป็นชุดโปสการ์ดของพ่อ
จำนวนเก้าแบบห้าพันชุด
แล้วก็ได้เตรียมแจกให้แก่ประชาชน
เพื่อให้ประชาชนคนไทยได้มีโอกาสน้อมกล้าว
ลำลึกนะคะในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
โดยเตรียมแจกจ่ายสู่ประชาชน
เครือข่ายของศูนย์สร้างสรรค์

แล้วก็มินิทีซีดีซี

รวมถึงหน่วยงานราชการต่าง

แล้วก็สมาคมด้านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ต่าง

ได้มีโอกาสน้อมกล้าวลำลึกในพระมหากรุณาที่คุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
และเป็นการเผยแพร่พระเกียรติคุณของพระองค์ค่ะ

โอ เคนะฮะ มาอีกหนึ่งเรื่องนะครับ หวังว่าจะ ได้ ได้
เป็นเรื่องของลอตเตอรี่ปลอม
ตอนนี้เรียกว่ากำลังระบาด
เขาบอกว่าเตือนนักเสี่ยงโชคระวังหวยเก๊ระบาด
หลังรวบแก๊งขายลอตเตอรี่ปลอมคาวัดดัง
ได้สี่คนพร้อมของกลางนะฮะหวยชุดกว่า หนึ่งพัน คู่
สารภาพนะครับบอกซื้อมาในราคา แปดหมื่น บาท
บอกว่าตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นของปลอม
แต่พอรู้แล้วก็เลยเอามารีบขายต่อเพราะจะได้เอาเงินคืนนั่นว่า

จับแก๊งขายลอตเตอรี่ปลอมคาวัดรายนี้นะครับ
เปิดเผยขึ้นเมื่อวันตอนเก้านาฬิกาของวันที่สิบสี่กุมภา

พระครูนายติธรรมานุยุทธหรือว่าอาจารย์แป๊ะเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์
อยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ก็ได้มีการโทรศัพท์นะฮะแจ้งร้อยตำรวจโทสมปองนะครับ
ให้มารับตัวแก๊งขายลอตเตอรี่ปลอมหลายฉบับนะฮะ
หลังรับแจ้งนะรีบรายงานผู้กับผู้บังคับบัญชา
แล้วก็นำกำลังไปรับตัวผู้ต้องหาทั้งหมดมีสี่คนด้วยกัน

จากการสอบสวนนะครับก็ได้มีนางสาวสิริมาหนึ่ง

ได้เดินทางมาพร้อมกันสี่คน
มารับสลากินแบ่งรัฐบาลปลอมจากผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าในอ้วน
ซึ่งไม่ทราบนามสกุลอายุประมาณห้าสิบปี
อะไรพี่ พี่ควรจะต้องปิดโทรศัพท์นะฮะ
เพราะนี่คือการทำงานนะครับพี่ม้าครับ

พี่มาทำอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ

อายุประมาณห้าสิบปีนะฮะอยู่ที่จังหวัดเลยเนี่ย
แล้วก็ตัวเองเนี่ย นะเป็นคน มารับแล้วก็มาแบ่งไปให้อีกสามคนนะฮะ แรง แรงแรง

แล้วเจ้าอาวาสก็มีเมตตาไม่เก็บเงินแม่ค้าที่มาขาย
ก็เลยมีการนำลอตเตอรี่เข้ามาขายนะครับ
นางสาวสิริมาให้การต่อนะครับบอกว่าเดินทางมาขายที่วัดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับโดยนำหวยปลอมเนี่ยบรรจุเป็น
มันไม่ชัด กระดาษนี่ก็บางนะครับ แต่เมื่อลงทุนซื้อมาแล้วเนี่ยทำยังไงได้ก็จ่ายเงินไปแล้ว ไม่แจ้งเอาไปขายเลยเพื่อจะได้เงินคืนนะฮะ อ๋ออืม แจ้งตำรวจสิคะ อ๋อ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ได้มีการเปิดเผยนะครับ
บอกว่าสำหรับสลากินแบ่งรัฐบาลปลอมที่จับได้นั้น
สังเกตได้นะครับว่าถ่ายจากเครื่องปรินเตอร์
ด้านหน้าจะมีความคมชัดมากเลยนะครับ
ส่วนด้านหลังเนี่ยจะออกอาการเบลอหน่อย

มีและใช้เอกสารปลอมถือเป็นเอกสารออกจากสลากกินแบ่งรัฐบาล
และจำหน่ายเกินราคาเพราะขายใบละหนึ่งร้อยบาท

อึ้งเลย อึ้งไหมล่ะ

ทำอะไรมา คือ อ๋อโดนขอบพระคุณค่ะ คือคนที่

รู้สึกว่ามันปลอมเพราะว่าข้างหลังมันจาง
ใช่เขารู้เสร็จปุ๊บเขาก็เลย แจ้ง

แต่ตอนนี้ตำรวจก็ตามจับในอ้วนอยู่เพราะว่ากลัวว่าจะไปทำแบบนี้กับที่อื่น

มดดำอยู่แล้วใครจะใบ้บอลอ

แต่เขาใช้คำอื่นนะมดดำไม่ค่อยใบ้หรอก
ใช่นี่คนนี้ มดดำแทงอย่างเดียว

รอฟังนะเลขเด็ดคุณหนุ่มนะคะงั้นช่วงหน้า

เป็นเรื่องราวของตัวเลขทั่วไทยนะครับ
ที่เขามีการนำมาวิเคราะห์กันว่า

ขวัญใจแผง รออยู่

แต่เป็นข่าวจากทั่วสารทิศทั่วไทยจริง

พบลูกวัวประหลาดมีสองหัวหกขาสองหางสี่หู
แต่ลำตัวเนี่ยติดกันคอหวยนำดอกไม้ทูบเทียนมาขอมาขอ
แล้วก็จุดขอเลขกันอย่างคึกคักเลยทีเดียว
รายงานข่าวนะว่าวันที่หกกุมภาที่ผ่านมานะครับ

ในพื้นที่นะครับหมู่สองตำบลหนองราชวัด
อำเภอหนองย่าไซสุพรรณบุรีใกล้ๆนี่เอง
โดยลูกวัวดังกล่าวนะฮะเกิดมามีสองหัวหกขาสองหางสี่หู
เป็นวัวแฝดลำตัวติดกันนะฮะลักษณะหันหลังติดกันเอาไว้อย่างนี้นะครับ

บ้านเลขที่ห้าสิบห้าหมู่สองนี่มันหลายเลขเหลือเกินนะเนี่ย

ถูกต้องนะครับทีนี้เนี่ยชาวบ้านจำนวนมากนะครับ
ก็เลยไปดูกันเนี่ยอย่างภาพคุณผู้ชมเห็นอยู่ไหมฮะ
เนี่ยนะฮะก็ไปดูมุงดูแล้ววิภาควิจารณ์กันไปตามต่างนานาตามความเชื่อนะครับ
แล้วก็แน่นอนนะว่าไม่พลาดที่จะตีเป็นตัวเลขออกมานะครับ
ทั้งนี้นะฮะหลังจากข่าวการวัวคลอดลูกออกมาแล้วมีลักษณะประหลาดแบบนี้แพร่กระจายออกไป
ชาวบ้านที่ทราบเนี่ยนะครับก็เลยมาเสี่ยงโชคแล้วก็นำแป้งแน่นอนมาทา นะฮะ
นำดอกไม้ทูบเทียนเนี่ยนะครับมาจุดขอเลขเด็ดกันนะครับ
ตีเป็นเลขต่างนานาอย่างเช่นเลขนะอาทินะฮะหกสี่สอง
เพราะว่าวัวเนี่ยมีหกขาสองหัวสองหาง

นี่เขาบอกว่ากัญชัยโรคจิตแอปมาก
มดดำ นี่มดดำ ออก

แต่รู้ไหมการวิธีการเอาแป้งไปลงเนี่ย
แล้วก็ขูดขอเลขเนี่ยเขามีวิธีนะ ว่า
คือไม่ใช่คุณขุดขุดขุดแล้วคุณจะ คุณห้ามกระพริบตาเขาว่างั้น
จะหายไป เขาว่างั้น จริงๆ
โอเคพี่นี่ฟังอยู่จะได้ไปทำ

กัญชัยเป็นตุ๊ดเปล่าคะ
คุณดำครับผมเป็นสามีคุณนี่แหละครับ

ดดำมันลุกหรือรับตอบมาดีกว่า

เขาบอกขูดขูดขูดอย่างเงี้ยแล้วห้ามกระพริบตาปุ๊บเนี่ย

อันนี้เรื่องจริงนะ หายเหรอฉัน
เคยเห็นไปฉันไปกับพี่ปุ้ยไปวัด
เองมันจะเห็นวึบขึ้นมาแล้วมันจะวึบหายไป

แป้งยี่ห้ออะไรไม่เกี่ยวใช่ไหม ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว

คุณพระดำฮะผมขอแนะนำให้คุณดูเลข
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแฟนคุณเนี่ยมาขอให้คุณซื้อรถดาวน์รถให้อยู่นะฮะ

คนที่มีเลขเด็ดอีกคนนึงไม่แพ้กัญชัยก็คือคุณแอนจี้

คุณแม่บอกให้เป็นอย่างนี้เขาไม่บอกอะค่ะเขา
แล้วแต่ที่จริงมันไม่ใช่ว่า

กลายเป็นว่าโชคไม่ดีทำแบบสุขภาพไม่ดีแทน
เพราะมันเป็นเงินที่เงินที่ลอยมา แต่เขาเขาวงไว้เลยนะคะว่าเลขนี้มาค่ะเนี้ยค่ะเนี้ยค่ะ

คะเราซื้อลอตเตอรี่ค่ะ ลอตเตอรี่ไม่มี วิ่งได้วิ่งไปซื้อคุณแม่หน้าปากซอย
วิ่งไปซื้อ เอาวิ่งไปซื้อ อย่าขึ้นรถไปนะ
ขอสามตัวตรงๆเขาบอกเดี๋ยวจะให้
ส่วนที่จังหวัดตากนะคะก็พบสรีระหลวงปู่ครูบากัญชัย
กไก่ไม่หันอากาศยอหญิงแล้วก็สละไอชอช้างไม่ใช่ไม่ได้สะกดแบบคุณใช่ค่ะ
ก็ละสังขารนาน สิบแปด ปีไม่เน่าเปื่อยนะคะ
ศิษยานุสิตก็จัดเปลี่ยนผ้าไตจีวรประจำปี
แล้วก็ปรากฏว่ามีเกษางอกมาใหม่ ด้วยนี่นี่พระพระองค์นี้นะคะ
วันนี้แหละค่ะ วันนี้ศิษยานุศิษย์ของครูบากัญชัยนะคะ
ที่วัดมาตานุสรอำเภอเอ่ออำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนี่ย
ร่วมกันไหว้สักการะพระหลวงปู่ครูบากัญชัยที่มีฉายาว่า
เทพเจ้ารุ่มแม่น้ำเมยเปลี่ยนพระไตจีวรครบการละสังขารสิบแปดปี
ถ้าสิริชาตการของท่านก็ร้อยสองปี
ภายในมีการจัดริ้วขบวนแล้วก็แห่แบบล้านนานะคะ
เพื่อสืบสารวัฒนธรรมอันดีและอันเชิญสรีระที่อยู่ในโรงแก้ว
ไปยังวิหารจตุลมุกพระสงฆ์ทำพิธีขอขมาอนุญาต
ประธานสงฆ์ก็ปิดทองคำเปลวสวดมาติกาแล้วก็บังสุกุลค่ะ
คือเขาบอกว่าอาจารย์ นายสมศักดิ์สิทธิเอกของหลวงปู่เนี่ยนะคะ
บอกว่าเกษาของหลวงปู่เนี่ยงอกขึ้นมา
งอกขึ้นมาบนหูหูซ้ายหูซ้ายของหลวงปู่นะคะ คุณผู้ชมชมอยู่กราบเลยนะฮะ
เป็นจุดเดียวกับที่เคยมีผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่งมีความเคารพสัทธาในหลวงปู่
ขอเกษาไว้เก็บไปบูชาถึงแม้ว่าเกษาเส้นนั้นเนี่ยถูกถอนไปแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านคนนั้นเอาไปแล้วแต่ปีนี้งอกขึ้นมาใหม่ที่เดิม
แต่อันนี้เขาก็เป็นการทำพิธีเพื่อแสดงความกระตันยูนะ
เคารพรักนะฮะเราก็ได้ตัวเลขมาเล็กน้อยค่ะ

แล้วสิบแปดปีแล้วสังขารไปสิบศูนย์ด้วย
ศูนย์กับสอง

กัญชัยขอร้องอย่าแอปตัวเองนั่นแหละหมกมุ่นกับหวยตลอด

ฮะงานการไม่ทำเหรอเนี่ยคุณมานั่งเขียน นั่งดูเราก็ดีแล้วไง

อันนี้มีอันนี้ชีปะขาวก็ให้เลขมาเหมือนกันฮะ

สัมภาษณ์เป็น คุณตกภาษาไทยหรือเปล่าคุณมาสัมภาษณ์พออาดอพาด อันนั้นพาดพิง
นั้นคุณชอบเอาขาไปพาดคอคนอื่นหรือเปล่า

คุยพิมพ์ภาษาไทยให้ถูกต้องหน่อยนะฮะ
อันนี้เลยเขาก็มาเข้าฝันด้วยชีปะขาว

พระลูกวัดที่วัดโบสถ์เนี่ยชี้จุดที่ปลาจะไปขุดสมบัติอย่างนี้ใช่ป่ะ
ก็บอกว่ามีพระเนื้อทองสำลิดด้วย

ที่วิหารล้างวัดโบสถ์เนี่ยนะคะ
ตำบลย่านสื่อในอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเนี่ย
ก็บอกว่ามีคนไปเสี่ยงโชคลาภกันนะ
หลังจากที่พระแล้วก็ชาวบ้านไปขุด
พระเนื้อทองสำลิดเก้าองค์ขึ้นมา

มีชีปากขาวเข้ามา
เป็นเรื่องผีไปหรือเปล่า เข้าฝัน

ว่านี่เรามีเลขเด็ดด้วย
ตอนนี้มาเข้าพี่ม้าแล้ว อันนี้เป็นกุมาร

ชีเปลือยชีเปลือยขาวก็นุ่งขาวห่มขาว
ข่าว เก้าหนึ่งศูนย์และสามเก้า พี่หมอ

แต่ที่แน่มาดูอันนี้ฮะ

ข่าวนะครับของวันนี้เลยนะฮะสิบห้ากุมภานะครับระบุว่าเข้าใกล้วันหวยออกที่บริเวณสวนฐานะรูปปั้นนะฮะพญาเต่างอยอำเภอเต่างอย
ครนะครับก็เรียกว่ายังเต็มไปด้วยความคึกคักประชาชนนักเสี่ยงโชคคอหวยจากทั่วสาธิตนะครับ
พากันเดินทางมากราบไหว้ขอโชคลาภกันเป็นจำนวนมากโดยในงวดนี้นะฮะ
ทราบข่าวจากคอหวยในพื้นที่นะครับบอกว่าพญาเต่างอยนั้นฝันบอกเลขเด็ดนะครับ
เป็นเลขแปด สาม และ
เลขนี้เนี่ยหมดเกลี้ยงแผงตั้งแต่วันอาทิตย์นะฮะเอ้ยไม่ใช่ฮะ
ตั้งแต่อาทิตย์แรกขอโทษทีตั้งแต่อาทิตย์แรกนะฮะ
ที่ลอตเตอรี่เนี่ยวางจำหน่ายกันเลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้นะฮะยังมีเลขเด็ดอื่นอีกนะครับ
จากสกลนครนะฮะได้แก่ หวยของหลวงปู่นาโพนา
คืออะไรหลวงปู่นาโพนา เหรอฮะ เขาบอกว่ามีเลขสองศูนย์นะฮะ ก็ชื่อท่าน
มีหวยของหลวงพ่อทันใจแช่น้ำสามแปดนะฮะ
กลุ่มเลขมงคลนะฮะ เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ สอง ศูนย์
ที่คอหวยเนี่ยแห่ซื้อกันเยอะแยะมากมายนะครับ

แต่เชื่อไหมว่าผมว่างวดนี้มีเลขสี่อ้าว
ไม่มีที่ไหนเลยนะเนี่ยไม่มีอ๋อสำนักแรกลูกงัว

ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมมาชอบเลขสี่

ไม่เคยออกซ้ำเหรอ?
การที่ไขลูกปิงปองมันก็ซ้ำได้

เพราะวันนี้ไฟเขาจัดไฟแรงพอสมควรนะ
เราซองช่างไฟ เรามีรางวัลให้
โอเคเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้านะฮะมาข่าวบันเทิงนะ
มีคุณคุณป้องเกิดเรื่องใหญ่แล้ว โดนแฮ็ก แฮ็กไอจีสามีคุณมาเขา ใจเย็นนะคะพี่โดนแฮ็กไอจี ของคุณหนุ่ม ทำไมอะ อะไร อะไรครับ
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมายังไม่ได้ดูเลยเนี่ย
เกมตา
นี่แหละค่ะพี่ม้าคะก็เกิดเรื่องใหญ่แล้วทำไม
สามีพี่ที่พี่กล่าวว่าเขาเป็นสามีพี่แล้วเขาก็รู้ตัวใช่ไหมคะ
ยังไง คุณป้องนวัด ว่ากล่าวว่าเหรอ?
ที่กล่าวว่า มีอะไรมากกว่านั้นเหรอคะ น้องอยากรู้

คุณปอนวัดเขาโพสต์ข้อความ
เลิกโสดแล้วนะรู้ยังแล้วก็แท็กหาเอยธัญวัล

เผือกก็แตกตื่นกลางดึกเลยนะคะ

ไม่โสดแล้วนะรู้ยังแล้วก็แท็กใคร

นี่ก็วาเลนไทยเดย์เมื่อวานนี้ออกมาโพสต์กลางดึก
ว่าตอนนี้หัวใจไม่โสดแล้วพร้อมกับส่งดอกไม้ไปให้เอยธัญวัลไฮโซ

ก่อนที่เอยเองจะออกมาโพสต์ภาพถือช่อดอกไม้ของป้อง
เอาแล้วไงและยังมีภาพจับมือที่ว่าทั้งป้องและเนย
แป๊บเดียวลบรูปออกหมดเลยนะคะทั้งคู่นะคะ
เขาแป๊บเดียวแต่ทำไมไทยรัฐถึง แคปภาพไว้เร็วมากเลยนะ

วันนั่งดู คือพวกหนูก็ไม่ได้ทำอะไรก็นั่ง

มีการเช็คข้อมูลสติย้อนหลังว่าพี่ป้องอะเคยไปคอมเมนต์คนนี้
เมื่อสามเดือนที่แล้วเป็นแบบประจำประจำกดไลค์อะไรอย่างนี้

และคำพูดที่ว่าไม่สนแล้วนะรู้ยังไม่ใช่สไตล์เขียนของตน

ถึงกันนั้นเหล่าแฟนคลับก็ยังไม่หายสงสัย
ไม่ได้หยุดเผือกประการใดคือแอนจี้เนี่ยนะคะ
เพราะในไอจีของเอ๋ยยังมีรูปมือปริศนาที่จับมือเอ๋ย
หนุ่มป้องยังเข้ามาคอมเมนต์อีกว่า
เศร้าแล้วก็ฮ่า นี่นะ

ในฐานะที่คุณเนี่ยก็เคยมีนิสัยแบบนี้
เจนนี่ก็เลยอะตามนี้เนอะ เจนนี่อะ เจนนี่ว่าอะไรอีก

นี่ข้างล่างมีคุณนี่ด้วยนะ

ในฐานะที่คุณก็เป็นเซียนมาก่อน

ล่ะ เซียนเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้
ฉันขอถามตบปากฉันขอถามคำหนึ่ง อันนี้เนี่ย มันใช่ใช่ไหม คนนี้ตบจริงคนนี้ตบจริง
ไหนอะ ก็เวลาเขาประกาศว่าไม่โสดแล้วนะเนี่ยคนที่คนที่โพสต์อย่างเงี้ย พี่มาไอ้ป้องเป็นอย่างนี้จริงใช่ไหม
ไม่รู้คุณป้องเป็นยังไงผมไม่รู้ คุณพูดมาเดี๋ยวนี้
ผมรู้สึกว่า ก็น่าจะมีมูล ไม่จะไปจะโกรธทำไม มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม พี่ม้าจะโกรธทำไม พี่ม้าก็เป็นเบอร์หนึ่ง อยู่บนหิ้ง เขาก็จุดธูป ตกลงใครกันแน่เนี่ยอาร์ตพศุตม์
ป้องนวัดนะครับพุทธดีเจพุทธมีใครอีกสาม

ลุมฉันเลยด้วยค่ะพี่ว่าน
เวลาหมด เวลาหมดแล้วอะหรือว่าจะพูดอะไรน้ำตาลอย่างนี้แหละน้ำตาลมาเคลียร์

น้ำตาลเขาออกมาเคลียร์อย่างนี้บอกว่า
ไหมแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก นะ ของคุณไม่มีใช่ไหม?
เคลียร์นะไม่มีนะ ไม่มีแล้วนะ ไม่ไม่มี

ดูสิ ลูกวัวเห็นไหมล่ะ เออ พบกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ